ถ้าเบียดเบียนก็จะเป็นปัญหาอย่างเช่นเรื่องของฆ่าเสือดำ
ที่เป็นกรณีใหญ่นะคะที่นายเปรมชัยกรณสูตร
และนอกจากนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องของการพิทักษ์ป่าของเจ้าหน้าที่ด้วย
ว่าต้องทุ่มเทเสียสละบางรายนี่ถึงขั้นเสียชีวิตกลางป่าเลยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะมีกลุ่มจิตอาสานำโดยดารานักแสดงนะคะ
ได้เข้าไปมอบกรมฐานประกันอุบัติเหตุและสุขภาพ
ให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านี้ด้วยเพื่อถือว่าเป็นขวัญกำลังใจ

ทุกๆหนึ่งเดือนเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
และทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรี
ต้องแบ่งทีมเดินเท้าลาดตะเวนไม่ต่ำกว่า สิบห้า วัน
ระยะทางรวมแล้วอย่างน้อย แปดสิบ กิโลเมตร
เพื่อเฝ้าระวังและปกป้องผืนป่าด้านตะวันตกบนเนื้อที่หนึ่งล้านสี่แสนกว่าไร่
ไม่ให้ถูกบุกลุกจากนายพรานล่าสัตว์ป่าและขบวนการลักลอบตัดไม้
ปกป้องทรัพยากรธรรมชาติที่ต้องใช้ชีวิตกลางผืนป่า
ด้วยหัวใจแรงกายและความเสียสละ
จนบางครั้งอาจได้รับบาดเจ็บหรือถึงแก่ชีวิต
ทำให้กลุ่มจิตอาสาทำด้วยใจโครงการใครรักป่ายกมือขึ้น
นำโดยท็อปดารานีนุษย์ดารานักแสดงพร้อมกับคณะ
มองว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าส่วนใหญ่
โดยเฉพาะกลุ่มพนักงานจ้างเหมาทุกคน
ไม่มีหลักประกันสุขภาพและไม่รับสวัสดิการอย่างเพียงพอ
รวมถึงปฏิบัติหน้าที่ที่เสี่ยงภัยอีกด้วย
ทำให้กลุ่มอาสาจึงจัดตั้งโครงการ
ระดมทุนจากประชาชนผู้มีจิตศรัทธา
ซื้อกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุและสุขภาพ

เพราะพวกเขาคือตัวแทนของคนไทย
ที่คอยปกป้องมรดกของชาติ
ป้องเขาได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเราใช้ระยะเวลา สาม เดือนในการที่จะหา สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า กรมธรรม์นี้เป็นเงินประมาณ แปดล้านเก้าแสนบาท เป็นรอบแรกในการที่จะปกป้องคุ้มครองเฉพาะคนที่อยู่ในประเภทเขาเรียกว่าใช้คำว่า red zone ความรู้สึกก็คือมันดีใจที่เราได้ได้ปกป้องเขาเรียกอะไรปกป้องเขาได้บ้าง

จากเมืองไทยประกันภัย จะมอบให้กับทางอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มคือพนักงานจ้างเหมาทุกคน
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ
จำนวน สองร้อยสิบห้า แห่งทั่วประเทศ
รวมแล้ว สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า คน

ทั้งเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนยอมรับว่า

ที่สังคมให้ความสำคัญกับเจ้าที่พิทักษ์ป่า

ซึ่งตนเองก็เชื่อด้วยว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกคน

และความสามารถของพวกเขาให้เต็มที่
ก็ดีใจครับที่วันนี้เจ้าที่ผู้พิทักษ์ป่า

ได้ได้เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์
ผมเชื่อว่าเขาจะมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน
เป็นอย่างเต็มกำลังความสามารถแน่นอน
ผู้ที่ช่วยเหลือพวกเราได้ผิดหวัง
ความห่วงใยของกลุ่มจิตอาสาและพี่น้องประชาชน

เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าที่พิทักษ์ป่า

กับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ในการพิทักษ์ผืนป่า
แต่อย่างน้อยก็สามารถบอกเจ้าที่พิทักษ์ป่าทุกคนได้ว่า
พวกเขาไม่ได้ต่อสู้ภัยอันตรายเพียงแค่ลำพัง
ยังมีคนไทยอีกหลายร้อยล้านกำลังใจ

วิชัยแป้นจันลาถ่ายภาพ พยุงศักดิ์การสมเกต
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน